ปรับปลาอาจจะมีไม่เพียงพอในการใช้
แต่ว่าทางด้านของการประปาส่วนภูมิภาคนั้นยืนยันนะครับ
บริหารจัดการน้ำวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่า หนึ่ง มีน้ำเพียงพอใช้อย่างแน่นอน
เผื่อเอาไว้แล้วในการป้องกันปัญหาน้ำเค็มรุกในบางพื้นที่
เพราะอาจจะทำให้น้ำปลาปลามีรสชาติกร่อย
หรือบางทีแล้วอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้
ติดตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำจากรายงานพิเศษครับ
ศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจการเกษตรระบุว่า
ปีนี้แล้งที่สุดในรอบ หกสิบห้า ปี
ตามแผนการจัดสรรน้ำฤดูแล้งปี สองพันห้า
มีแผนใช้น้ำในพื้นที่รุ่มเจ้าพระยา สามพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
แบ่งเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
รักษาระบบนิเวศ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
เพื่อการเกษตร เจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
และอุตสาหกรรม สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร

ประกอบด้วยเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์
เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน
ปริมาณรวม สองพันเก้าร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ต้องบริหารจัดการน้ำใช้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม
ซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูฝน

ทำให้การประปาส่วนภูมิภาคประเมินว่า
พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา

ส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีและนครสวรรค์
เสี่ยงขาดแคลนน้ำดิบมากที่สุด
ดังนั้นแผนการแก้ไขปัญหาน้ำเข็ม
จะใช้วิธีการจัดซื้อน้ำจากการประปานครหลวง

จะแก้ไขโดยประสานกรมชลประทาน

จัดรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายน้ำ

ได้เร่งวางท่อรับน้ำปลาปลา

ห้วยใหญ่มะเกลือหวาน ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร

การประปาส่วนภูมิภาคยืนยันว่า
ประชาชนจะมีน้ำใช้ตลอดช่วง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน